มาใช้บริการนะครับวันนี้คนท่องเที่ยวเองเขาก็ตอบโจทย์ในส่วนของนโยบายของรัฐบาลก็คือ หยุดเพื่อให้มันจบนะครับวันนี้เนี่ยทั้งรถเรือนะฮะร้านอาหารบริษัททัวร์ต่างๆเราหยุดหมดเลยปัจจุบันนี้คนท่องเที่ยวเองวันนี้เองก็ต้องหันไปทำอาชีพอื่นนะครับทำหันไปทำอาชีพเสริมหารายได้จากการเอาของมาขายบ้างหรือของเก่ามาขายนะครับแล้วก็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
ส่วนของพนักงาน แล้วก็ส่วนที่ สอง ก็คือในส่วนของเงินเดือนเนี่ยที่อยู่บ้าน
ก็คือจ่ายครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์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
หลังจากวิกฤตตรงนี้เนี่ยอาจจะอยู่ในช่วง หก เดือนถึง หนึ่ง ปีหลังจากตรงนี้นะ
ว่ามันจะไม่มีรายได้แล้วสภาวะมันจะนิ่ง
ทางสภาท่องเที่ยวหรือว่าทางสมาคมนำเสนอกับหน่วยงานภาครัฐเอง
วันนี้ก็ ยังไม่ได้รับผลตอบรับที่ดีนะครับ
แล้วทางหลายๆสมาคมก็พยายามทำหนังสือเพื่อติดตาม
แล้วก็เร่งดำเนินการตรงนี้จากหน่วยงานภาครัฐอยู่
วันนี้ก็ต้องขอความจริงใจจากหน่วยงานภาครัฐว่า
คนท่องเที่ยวก็ยังรอรอโอกาสที่ทางหน่วยงานราชการที่จะช่วยเหลืออยู่นะครับ
เราคืนเงินลูกค้าหมดเลยนะครับ
เราจะต้องควักเงินตัวเองเพื่อคืนลูกค้าก่อนนะครับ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

จับมือกันก้าวข้ามผ่านวิกฤตตรงนี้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

แหล่งท่องเที่ยวที่เราไม่ต้องซื้อไม่ต้องหานะครับ
และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามของประเทศไทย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
หลังจากวิกฤตตรงนี้นะฮะ

ซ่อมสร้างแล้วก็ทำในเรื่องของมาตรฐานการท่องเที่ยวรูปแบบใหม่ออกมา
ซึ่งทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเองเขาก็ จะโปรโมท
เป็นชานะฮะหรือว่าชาไทย

ทางเมืองจีนก็มีมาตรฐานว่าหลังจากวิกฤตตรงนี้เนี่ย
นักท่องเที่ยวที่จะมาใช้ร้านอาหาร มาใช้บริษัททัวร์
มาใช้รถมาใช้เรือเนี่ยนะครับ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
เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้นักท่องเที่ยวที่จะมาใช้บริการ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
อย่างบริษัททัวร์เองเนี่ยนะครับก็ต้องมีการสแกนหน้าผากก่อนนะครับ

ไมโครโฟนมัคคุเทศก์ไกด์ก็ต้องมีไมโครโฟนส่วนตัวนะครับ
แล้วก็น้องๆสตาฟผู้ช่วยมัคคุเทศก์ก็ต้องทำงานให้ถูกสุขลักษณะแล้วก็ให้ความรู้ลูกค้าไปด้วย
แล้วก็ในอนาคตบอกอาจจะมีในส่วนของการท่องเที่ยวที่นอกจากมีประกันอุบัติเหตุแล้ว
ก็อาจจะมีในเรื่องของประกันโควิดให้ลูกค้าที่เดินทางกับบริษัททัวร์ด้วย
อาจจะมีในส่วนของรูปแบบการท่องเที่ยวอีกรูปแบบหนึ่งที่ที่มันต้องใช้มาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุขของแต่ละประเทศเนี่ยเข้ามา
หรือว่ากรมในเรื่องของกรมควบคุมโรคของแต่ละประเทศเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือในส่วนของนักท่องเที่ยวด้วย
เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้นักท่องเที่ยวที่จะได้เดินทางเนี่ยนะครับมีความมั่นใจมากขึ้น
ก็ผมถือว่าวันนี้เนี่ย มันมันต้องผ่านไปให้ได้ และคนทำทัวร์เองก็ต้องมีความมั่นใจ
วันนี้คุณก็ต้องเรียนรู้ที่จะทำโปรแกรมนะครับทำเส้นทางนะฮะศึกษาในเรื่องของการท่องเที่ยวหรือการทำทัวร์ในประเทศ เป็นยังไงนะฮะอันนี้อาจจะต้องศึกษาเพิ่มนะครับเพื่อที่จะตอบโจทย์แล้วก็ มีรายได้แทนที่จะการที่จะต้องรอคนมั่นใจก่อนไปเที่ยวต่างประเทศแต่ผมว่าต้องใช้เวลาวันนี้เองเนี่ยคนท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวเตรียม
ที่จะมาเที่ยวอยู่แล้วนะครับ ขอให้มันผ่านวิกฤตตรงนี้ไปก่อน วันนี้เราก็หยุดอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติก่อนนะครับ เจ็บเพื่อให้มันจบนะฮะ พอมันจบเสร็จปั๊บนะฮะ เราก็จะก้าวข้ามผ่านตรงนี้ แล้วก็จะเจอสิ่งดีๆ แล้วก็อยากจะให้คนท่องเที่ยวทุกคนเนี่ยนะมีกำลังใจที่จะทำงาน แล้วก็ หารายได้ตัวเองวันนี้เนี่ยทำอะไรได้ทำไปก่อนครับ หลายคนไปขายก๋วยเตี๋ยวนะฮะ ทำหลายๆอาชีพวันนี้หลากหลายมากเลย เราไม่เคยคิดว่าเฮ้ยคนทำทัวร์เราทำได้ แต่วันนี้มันเป็น
ที่พิสูจน์คนท่องเที่ยวทุกคนว่าคุณทำได้ แล้วผมเชื่อแน่ว่ามันก็จะต้องผ่